ที่จังหวัดชนบุรีครับชายป่วยทางจิตคนหนึ่งโดนฟันศีรษะโอ้โหแผลชะกันเลยนะ
เจ้าตัวชี้ไอ้สองคนนั้นน่ะสองคนนั้นที่เป็นอยู่ข้างบ้านนะนะ
แต่ปรากฏสองคนนั้นปฏิเสธแล้วบอกเดี๋ยวจะแจ้งความกลับด้วยนะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองหน้าห้องพักเลขที่ สามสิบสองทับสิบแปด ครับ
ในซอยวัดช่องมะเฟืองพื้นที่หมู่แปดตะบนหนองรีที่ชนบุรี
ตำรวจกับกู้ภัยไตรคุณธรรมไปตรวจสอบเจอ
ชายที่มีอาการป่วยทางจิตคุณผู้ชมอายุสามสิบเก้าปี
เขาเนี่ยมีแผลโดนของมีคมฟันกลางหัวเลยนะ
นี่ฮะโอ้โหเป็นแผลชะกัน
ไปถามคนเจ็บหน่อยเฮ้ยใครทำใครทำพี่เนี่ย
เขาชี้ตัวไปที่ผู้ชายสองคนซึ่ง นั่งอยู่แถวๆนั้นเลยนะนั่งอยู่ไม่ไกลกันเลย แล้วนั่งอยู่ไหนตอนโดนตีอะ
แล้วก็อยู่ห้องพักข้างกันด้วยบอกว่าสองคนนั้นฟันผม
ขณะที่ตัวเขาเองเปิดประตูห้องพักจะออกไปกรอกน้ำ
แต่พอถามวิธีถามไปถามมาเฮ้ย ผู้จ่าชักไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
อะเราฟังด้วยกันเลยคุณผู้ชมว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่าครับ
จะออกไปกรอกน้ำ กรอกน้ำออกจากบ้านนะ แล้วแล้วเขาถืออะไรมา
ถือมีด มีดดำยาว มีด ดำยาวมาฟันหัวเลย ก็เขาจะเดินมาฟันเนี่ย
มีบอกมีจะออกจะออกจะออกจะออกไปกรอกน้ำมีอะไร อ๋อ อ๋อ แล้วใครอะ ใครฟันอะ
เอาล่ะสิคุณผู้ชมฮะ ตอนหลังเขาเพิ่งบอกว่าอ๋ออืม
ซุ่มซ่ามเอง ว่ายังไงกันแน่เนี่ย อืม เออ
ในขณะที่ชายสองคนซึ่งโดนอ้างว่าไปฟันหัว
ชายป่วยจิตคนนี้ ชายสองคนนั้นเขาปฏิเสธ

ด้วยมากล่าวหาเขาแบบนี้นี่ฮะทางขวานี่คือสองคนนะนะ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองชนบุรีก็บอกว่า
ผู้บาดเจ็บยังให้การวกไปวนมา
และผู้ที่ถูกกล่าวหาสองคนนี้ก็ปฏิเสธด้วย
ตำรวจทำยังไงดีเดี๋ยวต้องสอบสวนว่ามีคนเห็นเหตุการณ์และ
มีพยานแวดล้อมหรือเปล่าเพื่อจะตามตัวคนก่อเหตุที่แท้จริง
มาดำเนินคดีต่อไปหรือว่าอาจจะเป็นว่าผู้ป่วยจิตคนนั้นเขาซุ่มซ่ามเองนะฮะ